คือจะขับจากประจวบไปมุกดาหาร

ชีวิตศูนย์ไปจากอุบัติเหตุครั้งนี้

โอ้เออว่าตัวมันเล็กว่ะเออ
แพะมาคุณผู้ชมโอ้โห

คันหนึ่งก็คือกระบะบรรทุกแพ้นี่แหละฮะ

หลังจากพุ่งชนกันกลางสี่แยกไฟแดงยางตลาด
โพนทองพื้นที่อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ครับ

เสาสัญญาณไฟก็เสียหายไปด้วย
การจราจรติดขัดอยู่ชั่วโมงหนึ่งคุณผู้ชม

ต้องมาคอยอำนวยการจราจร

ชื่อว่าคุณมาลิกหวังคลี่

จะเอาแพะสี่สิบตัวไปส่งที่มุกดาหารครับ

ซึ่งรถตู้กำลังออกตัวไปทางอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด

แล้วก็ไปชนเสาสัญญาณจราจร

คุณผู้ชมรถพลิกคว่ำเลย นี่ครับโอ้โหตู้รถตู้หรูด้วย
ตัวพี่มาลิกเนี่ยก็เจ็บเล็กน้อยครับ แล้วก็ดีว่าคนขับรถตู้กับกระบะ ค่ะ
คันไม่บาดเจ็บอะไรแล้วหลังเกิดเหตุตำรวจสพยางตลาดก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ครับ
แล้วก็จะดำเนินคดีกับคนขับรถบรรทุกแพ้ตามกฎหมายนะ

แจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อนำไปประกอบอาหารต่อไปครับ
ครับ สงสารบังมาลิกจริงเลยนะ เนี่ยฮะโหแพะตายเต็มเลย อืม